ของวงการฟุตบอลไทยนะครับเมื่อทางด้านพันตำรวจโทอุดมสุวรรณเลขาอดีต
ฟุตบอลทีมชาติไทยเจ้าของฉายาปีกกระดูกยุงเนี่ย
เสียชีวิตซะแล้วนะครับ ซึ่งการเสียชีวิตนะคะ
เกิดจากอาการวูบในสนามฟุตบอลระหว่างที่ไปเล่นฟุตบอล
ออกกำลังกายกับกลุ่มเพื่อนนะคะที่สนามฟุตบอลในซอยนวลจันทร์
ซึ่งณตอนนี้นะคะพันตำรวจโทอุดมหรือว่าพี่เอ๋เนี่ย
อายุเพียงแค่ห้าสิบปีเท่านั้นซึ่งทันทีที่เกิดเหตุการณ์
กลุ่มเพื่อนที่เล่นฟุตบอลด้วยกันพยายามที่จะช่วยปฐมพยาบาลให้
เบื้องต้นก่อนแล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาลเปาโลนวมิน
แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตคาดว่าเกิดจากอาการหัวใจวายล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
พูดให้ฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับกับคุณอุดมสุวรรณเลขาเนี่ย
ก็เป็นนักฟุตบอลที่สร้างชื่อมาจากรายการระดับตำนานเลยนะครับ
ถ้าพูดชื่อมาเนี่ยแฟนบอลน่าจะพอนึกออกนะ
ในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นู่นแหละครับ
ก็เล่นให้กับทีมสตูนนะครับตอนนั้นก่อนที่จะติดทีมชาติไทย
ในยุคคาลอสโรเบโตคาวันโยคุมทัพ
ปัจจุบันเนี่ยพี่เอกก็เป็นรองผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ